จังหวัดอำนาจเจริญคนขับรถกระบะหลับใน
แล้วก็เสียหลักไปพุ่งชนท้ายรถกระบะอีกคนที่จอดอยู่ข้างทาง
เหตุการณ์นี้มีผู้เสียชีวิตถึงสามราย
ขออภัยมีผู้บาดเจ็บถึงสามรายนะครับ
ขณะที่จังหวัดอุดรธานีมีรถบรรทุกอ้อยที่จอด

คนขับพยายามวิ่งขึ้นไปจะไปเหยียบเบรกบนรถบรรทุก

ถูกรถอัดทับร่างติดกับรั้วบ้านเสียชีวิตคาที่ครับ

อุบัติเหตุรายนี้เกิดขึ้นบนถนนภายในหมู่บ้านบ้านดงหมู
ที่ตำบลบ้านคำบงอำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรธานี
โดยตำรวจได้รับแจ้งเหตุรถบรรทุกอ้อยไหลทับคนขับ
ติดกับรั้วบ้านจนเสียชีวิต
ในที่เกิดเหตุก็พบรถบรรทุกหกล้อสีขาวบรรทุกอ้อยมาเต็มคันรถ
สภาพด้านขวาเบียดอัดติดกับรั้วบ้าน
ที่ประตูด้านคนขับพบศพของนายวิเชียน
สิริปีอายุ สี่สิบเจ็ด ปี คนขับรถคันนี้นะครับ
ถูกประตูรถอัดติดบริเวณรั้วบ้าน
ต่อมาเจ้าหน้าที่กู้ภัยได้ใช้เครื่องตัดทาง
งัดร่างผู้เสียชีวิตออกมาจากซากรถนะครับออกมาจากรถ
นางพจนีภรรยาผู้เสียชีวิตเล่าให้ฟัง
บอกว่าสามีขับรถบรรทุกอ้อยไปส่งโรงงานน้ำตาล

ประสบอุบัติเหตุพลิกคว่ำอยู่ริมถนน
เขาก็เลยจอดรถจะลงไปช่วยเพื่อน
แต่ระหว่างนั้นรถของเขาเอง

สามีก็เลยรีบวิ่งตามไป
เพื่อที่จะไปเปิดประตูขึ้นรถ
เหยียบเบรกให้ รถมันหยุด ค่ะ
แต่ปรากฏว่าจังหวะที่เปิดประตู

ก็เลยถูกรถบรรทุกอ้อยของเขาเองเนี่ยนะครับ
พุ่งเข้าชนแล้วก็ไปทับกับรั้วบ้าน

นำไปบำเพ็ญกุศลทางศาสนาต่อไปนะครับ
ส่วนอุบัติเหตุอีกรายเกิดขึ้นที่จังหวัดอำนาจเจริญครับ
โดยรถกระบะชนท้ายรถกระบะอีกคัน
จอดอยู่ข้างทางทำให้รถเสียหายทั้งสองคัน

บรีโว่สี่ประตูสีขาวมุก
สภาพรถพลิกคว่ำตะแคงอัดติดกับเสาไฟฟ้า
โดยมีคนขับและผู้โดยสารได้รับบาดเจ็บรวมสามราย
หนึ่งในสามเป็นหญิงตั้งคันแปดเดือนนะครับ
ซึ่งเจ้าหน้าที่กู้ภัยได้นำตัวส่งโรงพยาบาล
สภาพถูกชนท้ายด้านขวาเสียหาย
คันนี้ไม่มีใครได้รับอันตรายนะครับ

ขณะที่คนขับรถกระบะสีดำจอดรถลงมาซื้อเนื้อที่ร้าน
จู่ก็มีรถกระบะสีขาวพุ่งเข้าชนท้ายรถกระบะสีดำ
ก่อนที่จะเสียหลักพลิกคว่ำหลายตลบ
และรถยังได้ถลายไปชนกับเสาไฟฟ้าแรงสูงข้างทางนะครับ
ขณะที่ชาวบ้านที่มาดูเหตุการณ์หลายคนพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า
ลูกในท้อง น่าจะ มาช่วยชีวิตคนในรถกระบะทั้งสามให้รอดตายค่ะ
คือเป็นความเชื่อว่าดวงของเด็กเป็นดวงดีดวงแข็ง
ก็เลยช่วยให้คนทั้งสามคนรอดตายได้ก็แค่บาดเจ็บนะครับ
เพราะว่าเท่าที่เห็นเหตุการณ์คือรถพลิกคว่ำหลายตลบ
แต่ทั้งสามคนได้รับบาดเจ็บเท่านั้นรวมถึงลูกน้อยในคันของมารดาด้วยนะครับ